ผมมีอาชีพในการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรมานำเหนอ
วิธีการของเขาไม่ธรรมดาจริงครับ
นี่ร้องเพลงหมอลำให้กับต้นมงต้นไม้ได้ฟัง

แบบนี้อารมณ์ประมาณนี้กลายเป็นว่าได้ผลผลิตที่ดี

เดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ
ที่เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับก็คือคุณอรุณรัฐจำปาเทพ
เป็นศิลปินหมอลำนะครับชาวตำบลคณไร่อำเภอสิรินทรจังหวัด

ร้องอยู่เมื่อสักครู่เขาก็ร้องเพลงนะครับไม่ใช่บ่นอะไรไป
ไม่ใช่มาบ่นนู่นบ่นนี่อะไรไปเรื่อย

ต้นมงต้นไม้ขอให้ออกผลดี
เดี๋ยวอันนี้เพลงหมอลำหรืออะไร

ไม่ใช่เพลง
แต่เขาใช้เวลาว่างหลังจากงานแสดงมาทำเกษตรแบบวิถีเศรษฐกิจพอเพียง
ซึ่งปกติที่บ้านเธอบอกว่าทำนาอยู่แล้ว
ครอบครัวก็ปลูกพืชเชิงเดี่ยวมาโดยตลอดนะครับ
แต่ก็พบว่าแต่ละปีมีค่าใช้จ่ายในการปลูกข้าวเพิ่มขึ้น
มันคือมันแทบจะไม่คุ้มค่ากับการลงทุนทำนา
ก็เลยคิดว่าในอดีตนะ
คนโบราณเขาไม่ได้ใช้สารเคมีไม่ได้ใช้ปรุงใช้ปุ๋ย
อะไรยาฆ่าแมลงกันเลยทำไมถึงปลูกข้าวได้เจริญงอกงาม
ก็เลยหันมาทำเกษตรแบบผสมผสานก็คือลดพื้นที่ในการปลูกข้าว
แล้วก็หันมาปลูกผักสวนครัวขึ้นรวมไปถึงเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
ทำนาบัวเลี้ยงปลาดุกไปด้วยโอ้ โหทำให้มีรายได้นะครับ ค่ะ
เฉลี่ยในแต่ละเดือนเนี่ยตอนนี้อยู่ที่สัก สามหมื่นถึงสี่หมื่น บาทอะ
แสดงว่าได้ผลดีนะใช่แล้วก็นี่แหละครับอีกหนึ่งเคล็ดลับ
เธอบอกว่าความอารมณ์ดีของเธอก็คือเวลาไปเก็บเกี่ยวผลผลิต
หรือว่าไป ทำไร่ทำสวนเนี่ยนะช่วงที่เดินเข้าไปเนี่ย
ก็จะร้องเพลงไปด้วย ร้องเพลงหมอลำให้กับ
อารมณ์ดีนะไม่ใช่แค่ร้องเพลงนะลำไปด้วยเห็นไหมคะ
ใช่แล้วแบบนี้แหละครับโอ้โหพอร้องไป
เหล่าบรรดาพืชผลพืชผักและต้นไม้ได้ฟัง
สงสัยจะอารมณ์ดีตามไปด้วยดูแตงกวาเขาสิครับ
แตงกวานี่ยาวเลย ใหญ่เลย มันเริ่มเทิมเลยครับ

ออกดอกออกผลออกมาได้อย่างงดงามเลยทีเดียว
เอ้าใครที่อยากลองปรับเปลี่ยนการทำเกษตรเชิงเดี่ยว
เศรษฐกิจพอเพียงจนประสบความสำเร็จแบบนี้
หรืออยากจะโทรไปปรึกษาเรื่องของการร้องเพลงหมอลำ

โทรไปได้ลองไปปรึกษาพี่เขาดูนะครับ

แปดหก สอง สี่ เจ็ด สี่ สาม สอง สอง นี่ ค่ะ ปรึกษาได้ทั้ง

ให้ได้แบบผลดีให้ได้ไข่สวยไข่เยอะเนี่ยนะคะ

ทำให้ไก่ทำให้สัตว์ทำให้พืชผักอารมณ์ดี
เจริญงอกงามมันออกดอกออกผลดี

ผลผลิตดี

แล้วก็ลูกออสเต็มเลยตอนนี้ลูกฮวกเต็ม
แบบนี้ไม่ได้ผลแน่นอนน้องใบตองต้องเปลี่ยน